อากาศหนาวลมเย็นเหล่านี้ก็จะแผ่กระจายไปตามจุดต่าง
ไปภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ขึ้นเหนือต่อไป

สิ่งที่ตามมาก็คือแดดที่ค่อนข้างแรงนะครับในช่วงกลางวัน
จึงทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อุณหภูมิระหว่างวันบางจุดบางพื้นที่อาจจะต่างกันถึงยี่สิบองศาเซลเซียต
ดังนั้นใครที่ไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าว
คงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายของตนเองด้วย

เรายังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอย่างนี้
ต่อเนื่องนะครับไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยทีเดียว
เพราะว่าปัจจัยสำคัญที่ดึงเอาลมหนาวมาแรงขนาดนี้

ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศฟิลิปปินส์
แน่นอนการที่เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศฟิลิปปินส์
ก็ใกล้เมืองไทยของเรานะครับไปดึงเอาลมหนาวลงมาค่อนข้างเยอะ

มากันไว้ไม่ให้พายุหอบเอากลุ่มฝนเข้ามาตกในเมืองไทยของเรา
จึงถือว่าเป็นตัวการที่สำคัญเลยทีเดียว
ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในระยะนี้เกิดขึ้น
แน่นอนสิ่งที่มาพร้อมกับพายุคือเรื่องของกระแสลม
กระแสลมก็จะเคลื่อนที่เข้าผ่านประเทศไทยของเรา
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลางจนถึงตอนล่าง

ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้เองจะเป็นพื้นที่ที่มีกระแสลมค่อนข้างที่จะแรงเป็นพิเศษ
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวต้องเจอกับอากาศหนาวเย็น
จับจุดฟืนจุดไฟอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
อากาศหนาวลมแรงแบบนี้อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้แน่นอนครับ

กลุ่มก้อนเมฆกลุ่มควันที่เกิดจากการเผาไหม้เนี่ยนะครับ
ก็จะไม่สามารถจะกระจายตัวไปได้นะครับ
เพราะว่ามีบริเวณความกดอากาศสูงกดไว้อยู่
ดังนั้นการสัญจรตามจุดต่างนะครับคงต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
ในระยะนี้อากาศค่อนข้างแห้ง
วัตถุต่างที่เป็นเชื้อเพลิงก็สามารถให้จะติดไฟได้ง่าย
สามารถที่จะทำให้เปลวไฟนั้นกระจายตัวเป็นวงกว้างได้ด้วยนะครับ
ดังนั้นจะจุดฟืนจุดไฟเพิ่มความอบอุ่นก็ต้อง
เฝ้าระวังในระยะวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ